ชาวบ้านเขาไปเห็นก้อนเมฆที่ลักษณะแปลกประหลาด
คล้ายกับองค์เจ้าแม่กวนอิม
เดี๋ยวค่อยดูกันไป เดี๋ยวนะนี่เหรอ

คือลักษณะแบบนี้มองเผินอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเจ้าแม่กวนอิม
อาจจะแบบเอ๊ะเหมือนพระพุทธรูปไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่บอกเลยว่าเขาฮือฮากันยกใหญ่เลยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ถ่ายภาพบันทึกเก็บไว้เลยนะ

รูปร่างของก้อนเมฆเนี่ยมันคล้ายกับเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพร
ขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
แล้วที่สร้างความแตกตื่นมากกว่านั้นคือ
มันอยู่บริเวณเหนือเจดีชเวดากองวัดศรีจอมเรืองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

เพราะว่าเมฆมาหนาครึ้มขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้มาพยากรคุณชิสา

ซึ่งก้อนเมฆที่ชาวบ้านได้เห็นเนี่ยค่ะ
มันมันผิดปกติจากเมฆทั่วไปที่เขาว่ากันว่า
ซึ่งปกติเนี่ยก้อนเมฆมันจะเรียงแถวกันใช่ไหม
หลายแถวแล้วบางจุดมันจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน

นี่คือเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพร

คล้ายผมว่าคล้าย
ข้างล่างนะคืออย่างที่บอกแหละคุณผู้ชม
ว่าก้อนเมฆมันก็รวมตัวกันมันเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าจินตนาการนี่แหละเพราะตอนเด็กสังเกตว่าถ้าเราย้อนวัย
ตอนเป็นเด็กนั่งรถผ่านไป
เรามักจะจินตนาการว่าก้อนเมฆก้อนนั้นเหมือนสัตว์ตัวนั้น
เออใช่ใช่เออจริง
ถูกไหมอันนี้ฉันเป็นเป็นคนนั่งรถแล้วชอบมองก้อนเมฆ
แล้วก็อันนี้เหมือนกระต่ายอันนี้เหมือนช้างอะไรแบบนี้
เหมือนกันนะคะมันคือจินตนาการของเราที่มันเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความโชคดีไหมโชคลาภไหมอะไรไม่รู้
เพราะว่าหลังจากที่มันลอยผ่านไปปุ๊บ
ยังไง ฝนตกทันที

อันนี้เกี่ยวกับ มันเป็นเรื่องของสภาพอากาศฮะ
ใช่เขาบอกว่ามันมีพายุฝนตกในบริเวณนั้นพอดี
แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องฮือฮาของชาวพยาวว่า
พอก้อนเมฆผ่านปั๊บฝนก็โปรยลงมาเหมือนประธานพร
ลักษณะเมฆแบบนี้เนี่ยเป็นเมฆแนวตั้ง
เป็นเมฆที่เกิดจากไอน้ำมาซ้อนทับกัน
แปลว่ามันจะเป็นฝนนั่นแหละ ตรงนั้นแหละมันจะเกิดฝนตรงไหน

ถ้าเกิดว่ากลุ่มเมฆมันรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่มันก็จะเป็นฝน มีโอกาส
อะไรถามเขาได้อย่างเมื่อวานเนี่ยเขาไปล้างรถ

ก็ไปล้างรถตามใช่ปรากฏว่าโอ้ตกหนักเลยเมื่อวาน
คุณก็มันก็เกิดขึ้นได้
พยากรมันไม่ได้หมายความว่าร้อยเปอร์เซ็นต์

เมื่อวานไปล้างรถพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ว่ากันไปนะเรื่องของความเชื่อ